หล่อเข้มแบบพี่บิ๊กสรุธแล้วแล้วก็มาดูวงการนักร้องกันนิดนึง
หล่อสายแฟชั่นอินเทรนด์ทุกยุคทุกเหตุการณ์
ถ้าพูดแบบนี้บอกเลยว่าเปิดศักราชมาต้องมีชื่อคนนี้อยู่แล้ว

คนนี้แหมสายแฟชั่นตัวพ่อจริงค่ะ
เริ่มคนแรกอย่างที่บอกไปแต่ละชุดเขาแสบสันสีแสบตามากนะคะ
ตำแหน่งให้เลยเป็นเจ้าพ่อสายแฟชั่นตลกรูปหล่อพ่อรวยรถเก่งติดแก๊ส

สไตล์การแต่งตัวของพี่แจ๊ดก็คือมาแนวแบบล้ำหน้าไปก่อนใครเลยนะ
โดยเฉพาะแบรนด์เนมอย่าเรียกว่าใส่เรียกว่าถม
ผมมาเลยทั้งตัวนะคะด้วยความพี่เขาชอบจริงคุณผู้ชม
แล้วบางลุคนี่นะคะบอกเลยว่าสิริรวมราคาแล้วเหยียบหลักแสนทั้งนั้นเลย
และที่ขาดไม่ได้ค่ะในการแต่งตัวของพี่แจ๊ดนะ
ก็คือเครื่องประดับต่างหูอย่างนี้สร้อยคอสร้อยข้อมือแหวนเอ่ยอะไรเอ่ย
แว่นตากันแดดอีกคุณผู้ชมหมวกอีกขนมาเพียบเลยอย่างที่บอกไปนะ
ไม่ได้ใส่ถม ใช่นะบางทีเนี่ย ใช่แน่นมาก
ภรรยาเนี่ยพี่แจงเห็นแล้วก็ยังอายเลยนะ
แจงแต่งตัวเบากว่านะอายกับความแฟชั่นสุดล้ำของสามี
เพราะว่าอุ้ยเกินต้านจริงคุณผู้ชมและต้องยอมรับเลยนะ
ว่าพี่แจ๊ดเนี่ยเป็นคนตัวเล็กนะคือใส่เสื้อผ้าได้ทุกรูปแบบ
เราเห็นพี่แจ๊ดแต่งตัวแบบนี้เราเป็นผู้หญิงเราก็อยากแต่งตัวตามพี่แจ๊ดเหมือนกันนะ

เออนะคะคุณผู้ชมค่ะต่อเนื่องกันเลยนะคะกับพี่โอ๊ตปราโมทค่ะ
แต่ว่าพี่โอ๊ตเนี่ยนอกจากจะร้องเพลงเพราะแล้วนะคะ

จัดจ้านท็อปฟอร์มระเบิดไปเลยจ้ะ

และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือหมวกคู่ใจ
เห็นว่าพี่โอ๊ตเนี่ยเขามีเป็นสิบสิบใบเลยคุณผู้ชมค่ะ

ในการใส่หมวกค่ะก็มีหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว

ก็ต้องมีหมวกที่มันแบบเข้ากันเข้ากันแบบนี้
และที่ชอบสุดค่ะโดนใจสุดก็คือชุดเอี๊ยมคุณผู้ชมค่ะ
มันแบบตะมุตะมิน่ารักหุ่นหมีน่ากอด
รูปเมื่อกี้นะรูปแรกเนี่ย ทำไม
คุณเอี๊ยมเนี่ยน่าเอ็นดูมากเลย

คุณผู้ชมมาปิดท้ายกันที่แฟชั่นของหนุ่มอารมณ์ดีคนนี้นะคะ

เป็นสีจ้ะสีสู้นี่จ้ะ
สีตู้สีผ้าสีอะไรนางก็ใส่ไปเลยค่ะ
เรียกว่าสีสันแสบสะดุดตาเหลือเกินค่ะ
เขียวก็เขียวให้สุดส้มก็ส้มให้สุดนะคะ
เรียกว่าถ้าอยู่ห่างระยะร้อยเมตรเนี่ยค่ะยังไง

นี่คุณหมดไปแล้วเมื่อกี้เห็นน้องตั้มไหม

สันแสบตาทุกคนทุกลุคเลยคุณผู้ชมค่ะ